วันนี้การประชุมคอรมอลมีข่าวดีนะฮะ
คอรมอเคาะปรับเงินเดือนค่าราชการสิบเปอร์เซ็นต์

บรรจุใหม่เนี่ยสตาร์ทหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
วันนี้นายดนุชาพิชยนันท์
เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ
สสชเปิดเผยว่าคณะการประชุมคอรมอ
ทุกวันอังคารที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
มีมติเห็นชอบการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการ
โดยจะปรับขึ้นในอัตราสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นระยะเวลาสองปี
โดยปีงบประมาณของปีหกเจ็ดกับปีหกแปด
คาดว่าจะเริ่มต้นการขึ้นเงินเดือนงวดแรก

ก็คือนี่แหละตอนนี้แหละ
มีผลบังคับใช้ในช่วงกลางปี
กลางปี หน้านะ ก็คือเอาง่ายๆว่างบอะจะต้องเริ่มใช้ประมาณพฤษภาคม เนื่องจากว่า กลางปีหน้า อืม
นี่ก็คือเป็นงบจากรัฐบาลที่แล้วเนื่องจากว่ารัฐบาลชุดนี้มาช้าไง กว่าจะได้รัฐบาลกันช้าแล้วก็มันก็ต้องไปนู่นแหละหลังเมษาหลังพฤษภานั่นคืองบปีหกเจ็ด
นะครับโดยงบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ยมีผลบังคับใช้ในช่วงกลางปี
การปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการเนี่ยก็จะเริ่มต้น
ข้าราชการบรรจุใหม่ก่อนในช่วงสองปีนี้จะปรับเป็นให้ถึง
ส่วนข้าราชการรุ่นที่ เข้ามาแล้วเงินเดือนไม่ถึงเนี่ย
เนี่ยดูแล้วกันจะค่อยปรับ
ไม่ใช่อยู่ดีเดือนหน้าคุณได้หมื่นแปดเลยไม่ใช่
ปีหกเจ็ดคาดว่าหลังประมาณหลังเมษายนนะ
ก็จะปรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทก่อน
ปีหกแปดที่จริงงบประมาณปีหกแปดปีหน้าก็คือตุลาปีหน้าก็ถือเป็นงบประมาณปีหกแปดแล้ว
ก็จะปรับไปให้ถึงหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
ซึ่งถือว่าโอเคนะฮะเหมาะกับค่าครองชีพวินาทีนี้
อาจจะดูจากประมวลเขาเรียกว่าแบบอัตราเงินเฟ้อไหมเนาะ
ถูกเอาง่ายว่าถ้าสมมุติเงินเดือนคุณยังไม่ถึงหมื่นแปด
ภายในปีหน้าถึงเดือนตุลาคมเงินเดือนคุณถึงหมื่นแปดแน่นอน

แต่คนที่ยังยังไม่ถึงสมมุติเราเราอยู่กันมานานเนี้ย

เลขาธิการนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด
คือการปรับคือต้องสอดคล้องกับตำแหน่ง
ไม่ให้มากหรือน้อยเกินไป
ส่วนขั้นต่ำในการปรับขึ้นเท่าไหร่

เป็นคนชี้แจงในแต่ละหน่วยงานดีกว่า

เขารอกันมานานมาก

เพราะเงินของเราทุกวันนี้มันถูกลงอะ